พริตตี้สาวมะนาวที่เป็นผู้ถ่ายคลิปหญิงเปลือยกายในคอนโดมิเนียม
พร้อมที่จะเข้าพบกับตำรวจนะครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากที่ถูกคู่กรณีแจ้งความโดยสารภาพว่าเป็นคนถ่ายคลิปจริง
แต่ว่าไม่ได้นำคลิปไปเผยแพร่ในโซเชียลนะครับ
ภายหลังเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคลิปหญิงสาวเปลือยกายในคอนโดมิเนียม
ย่านพระรามเก้าล่าสุดวันนี้ผู้ถ่ายคลิปก็คือนางสาวมะนาวได้ออกมาขอโทษ
กับเหตุการณ์ที่คลิปดังกล่าวถูกนำไปเผยแพร่
โดยระบุว่าเป็นคนถ่ายคลิปดังกล่าวเองเนื่องจากว่าโมโห
เห็นแฟนนุ่มกำลังมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวภายในห้องพัก
จึงต้องการเก็บคลิปนี้ไว้เตือนใจตัวเอง
ก่อนจะส่งให้กับเพื่อนในกลุ่มประมาณ สองถึงสาม คน
แต่ว่าไม่ได้นำไปเผยแพร่บนสื่อโซเชียล
เนื่องจากโทรศัพท์ที่บันทึกภาพหายหลังจากวันเกิดเหตุไม่นาน
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้รู้สึกเครียด
อยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกพร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ให้ข้อมูลอีกครั้งภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ